หาไม่เจอ อาแกะ มีตัวใหญ่

สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ไล่เบรกไล่ไล่น้ำจากเบรกก่อน

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ตรงนี้ครับ เอาผ่านใช่ไหมสีขาวนะ สีขาวเนี่ยรอยจากตรงนี้
นี่นะมุมนี้นะ มุมนี้ครับมีรอยจากนี้ไป
กี้นี่ เรือเรือเรือเข้าไปอยู่เมื่อกี้นี่
เขาไม่มารับเราก่อนนะเขาไม่รู้จุดไง
ไม่รู้กฎหมาย

ขอพูด หน่อยเนาะ ระ ของที่มันอยู่แถวนี้

มีบางคนเนี่ยออกไปตั้งแต่ตีสามแล้วฮะ

แล้วสองคนเนี่ยเขาเขาเอารถออกมา
แต่ทีนี้ว่า เหมือนเขาได้ยินข่าวมาจากทางโรงแรม
แต่โรงแรมทำไมไม่แจ้งทุกคนเลย

ผมเดินลงมาเนี่ยน้ำครึ่งล้อเนี่ย
ยังออกได้แต่ถ้าแจ้งกันตั้งแต่ตีสาม

ก็จมฮะมันจะขนาดไหนครับ

รถป้ายแดงกันทั้งนั้นเลย

ทางโรงแรมทางทางปลายน้ำเนี่ย